ฉันคนหนึ่งแหละที่อยากรู้มากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกรุงเทพมหานคร

แล้วก็ตกหนักลากยาวมาจนถึงเช้าวันนี้
จะตกแบบนี้ไปอีกเมื่อไหร่และจะตกหนักขนาดไหน
เดี๋ยวต้องไปติดตามในรู้ก่อนร้อนหนาวกับคุณคุปตนัน

ของสถานการณ์ฝนนะครับที่หลายพื้นที่นั้นมีโอกาสแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าจะมีการตกของฝนอย่างต่อเนื่องและหลังจากกลางสัปดาห์เป็นต้นไปเป็นช่วงเวลาของอากาศหนาวเย็นนะครับที่จะเข้ามาปกคลุมในหลายพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับแน่นอนครับมีหลายคนสงสัยนะครับฝนที่ตกลงมาในพื้นที่กรุงเทพมหานครฝนที่ตกลงมาหลายจุดในประเทศไทยของเรานั้นเกิดจากอะไรวันนี้เราจะมาตรวจสอบกันนะครับแต่ก่อนอื่นนั้นเรามาดูภาพแรกกันก่อนนะครับเป็นภาพถ่ายดาวเทียมครับซึ่งภาพถ่ายภาพถ่ายดาวเทียมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะครับเป็น
ภาพถ่ายที่เก็บรวบรวมกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวขึ้นก่อนหน้านี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อเนื่องมาจนถึงณขณะนี้นะครับจะสังเกตลักษณะการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนซึ่งมีทั้งกลุ่มฝนธรรมดานะครับสีขาวกลุ่มฝนที่เป็นฝนฟ้าคะนองก็คือสีเหลืองสีแดงมีลักษณะเคลื่อนที่จากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตกนะครับจะสังเกตว่า
มีการเคลื่อนที่เข้าปกคลุมในหลายจุดโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าขณะนี้เองมีจุดไหนบ้างที่มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนแล้วก็เป็นจุดที่อาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่าภายในหนึ่งชั่วโมงนี้มีโอกาสเกิดฝนนะครับอย่างที่บอกนะครับ
ว่ามีหลายจังหวัดเลยทีเดียวตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างนะครับตอนบนได้แก่บริเวณจังหวัดพะเยาน่านแพร่ลำปางอุตรดิตถ์กำแพงเพชร
เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท เลย สิงห์บุรี สุพรรณบุรี เลย
ชัยภูมิ ขอนแก่น นครพนม อุบลราชธานี บุรีรัมย์ นครราชสีมา
อายุทยานนทบุรีปฐุมธานีครับ
กรุงเทพมหานครตอนนี้ก็มีตกอยู่นะครับ
ปราจีนบุรีชนบุรีระยองพังงากระบี่แล้วก็ตรังนะครับ

ขณะนี้จากการตรวจสอบปริมาณน้ำฝนสูงสุด
อยู่ที่เขตจตุจักรนะครับหนึ่งร้อยมิลลิเมตร
ขณะนี้เองก็พบว่าฝนในพื้นที่กรุงเทพนั้นเริ่มซาลงนะครับ
แล้วก็มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางแถวบริเวณอำเภอองครักษ
จังหวัดนครนายกกำลังเคลื่อนที่ไปทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ตอนนี้ก็มีแนวโน้มลดลงเช่นเดียวกัน
แต่ว่าตลอดทั้งวันนี้ก็ยังคงไว้วางใจไม่ได้
สถานการณ์ฟ้าฝนในเมืองไทยของเรา
เพราะว่าอย่างที่ได้เน้นย้ำนะครับตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ว่าในต้นสัปดาห์นี้เป็นช่วงที่สภาพอากาศนั้น
กำลังมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
พบว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ปัจจัยสำคัญที่เข้ามา
ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราก็คือ
หย่อมความกดอากาศต่ำจากบริเวณทางตอนบน
ที่เหนียวนำให้มวลอากาศเย็นแถวบริเวณมองโกเลีย
แล้วก็บริเวณประเทศจีนตอนบนค่อยแผลลงมาปกคลุมเมืองไทยของเรานะครับ
โดยมีการคาดการณ์ว่ามวลอากาศเย็นนี้จะแผลลงมาปกคลุม
แล้วก็มาถึงเมืองของเราในช่วงวันพุธ
ดังนั้นช่วงหลังกลางสัปดาห์เป็นต้นไปวันพฤหัสสบดี

บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยก็จะได้สัมผัสอากาศเย็นอีกครั้งหนึ่ง
แน่นอนครับการแผลลงมาในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็มาชนกับบริเวณที่มีความชื้นสูง
มีไอน้ำค่อนข้างเยอะซึ่งก่อนหน้านี้พัดเข้ามาจากบริเวณทะเล
จึงทำให้การชนกันนี้ทำให้เกิดความแปรปวนของสภาพอากาศเกิดขึ้น
เพื่อเห็นภาพชัดเจนนะครับนี่คือลักษณะมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามานะครับ
จะมีลักษณะการกดลงไปนะครับไปช้อนมวลอากาศที่มีลักษณะเป็นความชื้น
แล้วก็มีอุณหภูมิสูงเท่านั้นให้ลอยตัวขึ้น
ชนกันแบบนี้ก็ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศ
ดังนั้นสิ่งที่เราได้เจอเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ก็จะพบว่าเป็นลักษณะของฝนที่เป็นฝนฟ้าขนอง
มาพร้อมกับฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชกแรง
ซึ่งก็หมายความว่าในระยะนี้เป็นช่วงเวลาที่มีมวลอากาศเย็น
ค่อยแผลลงมาเรายังคงมีโอกาสเจอปรากฏการณ์แบบนี้อยู่
ใครที่จะทำกิจกรรมต่างกลางแจ้ง
ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
และแน่นอนครับหลังจากฝนหยุดตกก็คาดการณ์ว่า
อุณหภูมินั้นจะเย็นลงประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียสนะครับ
และลักษณะการไหลลงมาของมวลอากาศเย็น
เขาจะไหลลงมาบริเวณทางฝั่งตะวันออกก่อน
ดังนั้นพื้นที่แรกที่จะได้รับความเย็นแรก
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับในช่วงวันที่แปดถึงวัน
หลังจากนั้นก็จะตามต่อด้วยพื้นที่ภาคเหนือภาคกลาง
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเช้าวันนี้
พื้นที่แต่ละพื้นที่ในประเทศไทยนั้นสภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับ
ภาคเหนือเช้านี้มีโอกาสเกิดฝนถึงร้อยเจ็ดสิบของพื้นที่เลยทีเดียว
ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับบริเวณจังหวัดเชียงรายพะเยาแพร่น่านสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ
ตามยอดดอยอากาศหนาวเลยทีเดียวนะครับ เก้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส
ภาคอีสานนะครับ มีอากาศเย็นในตอนเช้า โอกาสการเกิดฝนฟ้าคะนองเยอะเช่นเดียวกันครับร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่

ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดเลยอุดรธานีสกลนครขอนแก่นกาฬสินธุ์และก็มหาสารคาม
บริเวณยอดภูอากาศหนาวเลยทีเดียวนะครับตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส
ส่วนภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากครับโอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีสระบุรีแล้วก็พระนครศรีอยุธยา
ครับ ภาคตะวันออกครับมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดปราจีนบุรีสะแก้วชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร
ส่วนภาคใต้นะครับมีเมฆเป็นส่วนมากแล้วก็มีฝนฟ้าขนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงแล้วก็สงขลา
ทะเลในฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองต้องระวังหน่อยเพราะว่าคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตร
ในขณะที่ฝั่งอันดามันครับในระยะนี้ฝนเยอะเช่นเดียวกันร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
พื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนก็คือในบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและก็สตูล
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับในขณะที่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงประมาณ สอง เมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับจากการตรวจสอบวันนี้โอกาสการเกิดฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ถ้าหากเราดูจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนั้น
พื้นที่กรุงเทพมหานครตลอดสัปดาห์ยังมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยช่วงตั้งแต่วันพฤหัสบดีเป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงวันเสาร์เนี่ยนะครับ
จะเป็นช่วงที่กรุงเทพนั้นมีอากาศเย็นที่สุดในรอบสัปดาห์นี้
หลังจากนี้เป็นต้นไปยังคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่ายังคงมีโอกาสเกิดลักษณะความแปรปวนของสภาพอากาศแบบนี้เป็นระยะระยะแน่นอน
การเดินทางท่องเที่ยวการดูแลรักษาสุขภาพในระยะนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ